เรื่องของการคมนาคมขนส่งกันหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟท่าอากาศยานบขศกรมทางหลวงต่าง
ตอนนี้เขามีการเตรียมความพร้อมรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
จากพายุปลาบึกกันแล้วนะคะไปดูที่รถไฟกันก่อนเลยนะคะ
นายวราวุฒิมาลารักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
การรถไฟตอนนี้ได้ประเมินจุดเสี่ยงกรณีเกิดน้ำท่วมสูง
จนไม่สามารถเปิดเดินรถได้ตามปกติ
ในเส้นทางช่วงระหว่างชุมทางเขาชุมทองนครศรีธรรมราชนะคะ
โดยทางการรถไฟก็จะมีการปรับการเดินรถสายนครศรีธรรมราช
ถึงแค่สถานีชุมทางทุ่งสงศ์พร้อมจัดรถยนต์ขนถ่ายผู้โดยสาร
จนถึงปลายทางคือสถานีนครศรีธรรมราชค่ะ
อกจากนี้นะคะยังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างโยธา
แล้วก็นายสถานีให้เฝ้าระวังพื้นที่
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
พร้อมรายงานสถานการณ์ให้ผู้บังคับบัญชา
รวมทั้งศูนย์ความปลอดภัยฝ่ายการเดินรถรับทราบอย่างต่อเนื่อง
เพื่อประเมินสั่งการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็เหมาะสม
ทีนี้มาดูของกรมท่ากาศยานกันหน่อยนะคะ
อธิบดีกรมท่ากาศยานนางอำภาวันวันนโกบอกว่า
จากการประเมินสถานการณ์ผลกระทบพายุโซนร้อนปลาบึกในวันนี้
พบว่าเส้นทางของพายุแล้วก็ความเร็วลม
อาจจะมีผลกระทบต่อการทำการบินของอากาศยาน
จึงขอประกาศปิดการให้บริการท่ากาศยานนานาชาติ
สุราธานีอีกหนึ่งแห่งนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
คือมีการประกาศปิดท่ากาศยานนครศรีธรรมราช

ท่ากาศยานานาชาติสุราธานี
จะเริ่มปิดให้บริการก็คือตั้งแต่ช่วงเย็นสี่โมงที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ
เรื่อยไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้
ส่งผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์สองเที่ยวบินด้วยกัน
ของสายการบินไทยสมายสี่เที่ยวบิน
แล้วก็สายการบินไทยไลออนแอร์นะคะสามเที่ยวบินค่ะ
สำหรับท่ากาศยานนครศรีธรรมราชนะคะ
ได้มีการประกาศระงับการให้บริการสนามบิน
ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
รวมทั้งประกาศยกเลิกเที่ยวบินที่เข้าแล้วก็ออก
ท่ากาศยานนครศรีธรรมราชในทุกเส้นทาง
จนถึงวันที่ห้ามกราคมคือวันพรุ่งนี้
สายการบินที่ยกเลิกเที่ยวบินประกอบไปด้วย
สายการบินนกแอร์ แปด เที่ยวบินต่อวัน
ไทยแอร์เอเชีย แปด เที่ยวบินต่อวัน
และไทยไลออนแอร์นะคะแปดเที่ยวบินต่อวัน
โดยผู้โดยสารที่สำรองตัวไว้ล่วงหน้านะคะ
ท่านจำเป็นต้องเดินทางในวันนี้
ก็ขอให้ไปใช้บริการที่สนามบินในจังหวัดใกล้เคียงทดแทนได้นะคะ
หากต้องการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน หรือต้องการคืนตั๋วก็สามารถติดต่อกับ
สายการบินที่ท่านสำรองไว้ได้ด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะเดินทางหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน
ก็สามารถโทรไปสอบถามได้
อย่างของนกแอร์เขาก็มีการให้เบอร์มาด้วย
นะคะหมายเลขโทรศัพท์
ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ

คะ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะ ค่ะ
ส่วนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเที่ยวบิน
ทั้งที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
บางคนก็อาจจะเอ๊ะหันมาใช้บริการรถทัวร์
หรือว่ารถบัสดีหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้นายจิรษักเยาขออภัยนะคะเยาวัชสกุล
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือบขศ.
บอกว่าได้ดำเนินการประสานสถานีเดินรถในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
จัดเตรียมรถโดยสารรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
จากการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ
เส้นทางที่เปิดให้บริการมีดังนี้ค่ะ
นครศรีธรรมราชกรุงเทพ สิบหก เที่ยว รองรับผู้โดยสาร หกร้อยยี่สิบ คน
สุราษฎร์ธานีกรุงเทพจำนวน สิบแปด เที่ยว รองรับผู้โดยสาร เจ็ดร้อยยี่สิบ คน
กระบี่กรุงเทพ ยี่สิบสาม เที่ยว รองรับผู้โดยสาร เก้าร้อยยี่สิบ คน
หาดใหญ่กรุงเทพจำนวน ยี่สิบสาม เที่ยวรองรับผู้โดยสาร เจ็ดร้อยแปดสิบ คนนะคะ
เส้นทางภูเก็ตกรุงเทพ สามสิบสาม เที่ยวรองรับผู้โดยสาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน
ส่วนรถหมวดสามเส้นทางนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีจำนวนยี่สิบหกเที่ยว
รองรับผู้โดยสาร สี่ร้อยห้าสิบ คน
เส้นทางสุราธานีภูเก็ต เส้นนี้ ยี่สิบหก เที่ยวค่ะ

เส้นทางกระบี่สุราธานี สิบสอง เที่ยว รองรับผู้โดยสาร สี่ร้อยแปดสิบ คน
นี่คือการจัดเตรียมทั้งหมดของทางบขศนะคะ
เพื่อเป็นการรองรับประชาชนที่ถูกยกเลิกเที่ยวบินไป ค่ะ